เกี่ยวกับความคืบหน้าในการแถลงแล้วก็ความคืบหน้าของอิทธิพลของพายุลูกนี้ด้วยนะคะ
ติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ

เชิญครับ ค่ะ ขณะนี้นะคะ ศูนย์กลางค่ะของพายุนะคะโซนร้อนปลาบึกค่ะ
ก็ได้อยู่ห่างจากชายฝั่งอ่าวลึกจังหวัดพังงานะคะ
ไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะคะ
แต่ว่าอิทธิพลของมันค่ะยังคงส่งผลนะคะต่อทะเลค่ะ
ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ
จึงทำให้หลายจังหวัดนะคะได้รับผลกระทบนะคะ
เนื่องจากจะต้องมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ค่ะและขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
แล้วก็จะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ที่อยู่กับเราในขณะนี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะสถานการณ์ความคืบหน้าพายุปลาบึกขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ศูนย์กลางจริงๆน่าจะอยู่โทษทีครับศูนย์กลางจริงๆนี่มันมา
มันมาอยู่ทางนี้แล้วนะฮะออกมาประมาณสักห่างประมาณสักสามสิบกิโลเมตรจากชายฝั่ง
อำเภอตะกัวป่าออกมานะครับอยู่แนวแนวแนวนี้ นะครับ
แล้วก็ทิศทางการเคลื่อนตัวก็คงจะเดี๋ยวจะขึ้นไปแนวนี้ แล้วก็
เคลื่อนออกไปไกลเรื่อยนะฮะอิทธิพลต่างก็จะลดน้อยถอยลงตามระดับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามในในวันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะลงมาในฝั่งทะเลแล้วนี่เราเห็นนะฮะ
นี่คือศูนย์ศูนย์กลางมันอยู่ใกล้ใกล้เนี่ย แต่ว่ามันจุดอันตรายมันไม่ได้มี
แต่เฉพาะศูนย์กลางนะมันนี่ด้วยนะนี่เข้ามาฝนหนักเข้ามากลุ่มแนวนี้นี่เป็นฝนที่หนัก
หนักมากนะฮะหนักมาก มีจังหวัดไหนที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะตอนนี้ ตอนนี้
ก็จะมีชุมพรประจวบแล้วก็เพชรบุรีนะครับซึ่งต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น นะฮะ
อันนี้ก็เราระวังอยู่เดิมนะฮะระวังอยู่เดิมคือกลุ่มของ อ่านี่ก็คือ
พังงานะครับอันนี้กระบี่พังงา ภูเก็ตระนอง นครศรี สุราษฎร์ธานี
ขึ้นมาก็จะเป็นชุมพร ประจวบแล้วก็เพชรบุรีนะครับ
ส่วนนี้ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่าถ้าเรามองเห็นตรงนี้ครับ
มันจะเป็นลักษณะของกลุ่มกลุ่มเมฆที่เป็นลักษณะของฝนตกหนัก
เนี่ยมันเป็นอันนี้กลุ่มใหญ่มาก สังเกตว่า ลองดูนะกลุ่มนี้
นี่คือลักษณะของกลุ่มเมฆฝนเอาเอานี้ให้ดูก้อนเดียว
กลุ่มขนาดนี้วงขนาดนี้มันมันโตกว่านี่
โตกว่าจังหวัดมันจะโตประมาณเนี้ย นะฮะโตกว่าจังหวัดจังหวัดหนึ่งซะอีก
นะฮะสองจังหวัดยังยังคุมได้หมดเลยเนี่ยตรงนี้
ก็คือเป็นการตกทั้งจังหวัดนะครับอันนี้เป็นห่วงอยู่ครับ
พวกสมุทรประการอะไรอย่างนี้ก็มีน้ำเอ่อล้นท่วมเข้ามาแล้ว

ครับดูดูกรุงเทพนะครับตอนนี้นะฮะ
อันนี้คือกลุ่มเมฆที่มันเคลื่อนขึ้นมานะฮะ
แนวกรุงเทพมันจะอยู่ในริ้วตรงนี้

เพราะฉะนั้นฝนมันกลุ่มเมฆเข้ามามันก็จะมีฝนตกตกได้
ตอนนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแล้วทำไมมัน
มันน้ำมันขึ้นสูงนะครับก็คือนี่ไงครับ
ลักษณะของลมที่พัดขึ้นมานะครับลมขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
พัดแบบนี้ธรรมชาติเวลาลมมันพัดนี่เนี่ย
น้ำกระแสน้ำมันจะไปเฉียงกับลมออกไปตามแนวนี้นะครับ
เพราะฉะนั้น น้ำนี่จะถูกดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
มันก็ลักษณะเป็นการดันมวลน้ำขึ้นมาทั้งมวลนะ
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคลื่นนะแต่หมายถึงว่ามวลน้ำ
มวลน้ำจะยกตัวขึ้นสูงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับอันนี้เนื่องมาจากลม
เพราะฉะนั้น หลายท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไม
อยู่อยู่น้ำในบริเวณ ก้นอ่าวไทยนะฮะ
แถวตามแม่น้ำเจ้าพญาหรือว่าแถวชายฝั่งทะเลตะวันออกเนี่ย
มันเคลื่อนออกไปแต่ทำไมผลกระทบมันมาถึงที่อ่าวไทยด้วยคะ
เห็นว่ามีคลื่นสูงสามถึงห้าเมตรเลยครับครับก็คือ
ลักษณะที่เรามองเห็นนี้นะครับจะเห็นว่านี่นี่คือ
นี่คือขอบเขตของพายุเห็นไหมครับมันคลุมหมดเลย
อันนี้เป็นฝั่งอันดามันก็จริงนะครับศูนย์กลางลงมาก็จริง
แต่อย่าลืมว่ายังมีส่วนหนึ่งของเขาอยู่ยังหลงเหลืออยู่เห็นไหม
ยังออกมาไม่หมดเพราะฉะนั้นก็ต้องรอสักระยะหนึ่งให้ให้ศูนย์กลางของมัน
คือหางหางมันพวกนี้นะฮะมันก็จะตามศูนย์กลางอยู่แล้ว
เดี๋ยวศูนย์กลางตัวนี้เนี่ยมันขยับมาอยู่นี่ตรงนี้ก็ขยับตามมานะครับ
ลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ยังคงมีลมแรงอยู่
ลมเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้เกิดคลื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้น ในระยะที่ อิทธิพลของปลาบึกยังเหลืออยู่เนี่ย
เราก็ยังมองว่า คลื่นก็ยังแรงอยู่อย่าอย่าเพิ่งวางใจนะครับในระยะรออีกสักนิดนึงถ้าวันที่วันพรุ่งนี้วันที่หกวันที่เจ็ดน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะครับผมครับ ก็คือคาดการณ์ว่าสถานการณ์วันที่เจ็ดน่าจะดี ขึ้นใช่ไหม ค่ะขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะคะก็คาดการณ์ว่าวันที่เจ็ดค่ะสถานการณ์ทั้งหมดจะคลี่คลายนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ได้มีการบอกนะคะประชาชนค่ะชาวจัง อืม อืมใช่ครับใช่ครับครับ
วัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะให้เฝ้าระวังนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปในบ้านเรือนนะคะโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ใกล้กับภูเขาค่ะเนื่องจากว่ายังจะต้องเฝ้าระวัง

เพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ

แล้วก็ตกลงมาเป็นเวลานานด้วยค่ะ